ความคืบหน้าการไล่ล่าผู้ต้องหาสามคนที่ชิงรถของผู้คุมขับหลบหนีออกไป
หลังจากที่จะมีการนำตัวไปส่งฟ้องต่อสารหลบหนีไปได้
ตอนนี้ก็ยังคงตามตัวไม่เจอนะฮะยังคงมีการปิดล้อมภูเขาที่คาดว่าผู้ต้องหาใช้หลบซ่อนอยู่
อันนี้เป็นภาพในกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้คุณผู้ชม
ขณะที่เจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ของเรือนจำหลังสวนขับรถนำผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ไปส่งฟ้องต่อสารจังหวัดหลังสวนที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ก็ขับรถไปที่ประตูด้านหลังของศาลแต่ว่าระหว่างที่จอดรถเพื่อนำผู้ต้องหาเดินเข้าไปที่ศาล
คนยังมีโซ่ตรวนทั้งที่ขาทั้งสองข้างล็อกเอาไว้แต่พยายามหลบหนีนะฮะด้วยการที่จะชิงรถแล้วก็ขับ
ประตูแล้วก็หนีออกไป ถูกสกัดจับได้สองคนแต่สามคนฉวยโอกาส
นะฮะคือเจ้าที่เนี่ยเขากุญแจรถเนี่ยคาที่รถอยู่
แล้วก็สตาร์ทเครื่องพุ่งชนประตูล้มทับผู้ต้องหาคนหนึ่งบาดเจ็บแล้วก็
รีบเร่งเครื่องหนีไปสองคนนั้นก็ไม่สามารถที่จะขึ้นรถแล้วก็หลบหนีไปพร้อมกันได้
สุดท้ายหนีไปได้สามคน ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบรถคันดังกล่าวไปจอดทิ้งไว้ในสวนทุเรียนที่บ้านหนองคล้าหมู่สิบสอง
ตำบลตะโกอำเภอทุ่งตะโกที่ชุมพรห่างจากศาลที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณสามสิบห้ากิโล
แต่ว่าพอไปตรวจสอบเห็นแต่รถนะครับ
ไม่เจอตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ก็ต้องมีการระดมกำลังกว่าสองร้อยนาย
เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณสักเก้าร้อยไร่ได้
แล้วก็มีการตั้งจุดสกัดตามเส้นทางต่าง
รวมทั้งเฝ้าระวังตามบ้านเรือนที่เป็นบ้านญาติบ้านเพื่อนของนายกิจสดาเกรดนุ้ย
ซึ่งอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลนาโพอำเภอสวีที่ชุมพร
เพราะว่านายกิจสดาเนี่ยเป็นคนในพื้นที่คาดว่าจะรู้จักคนในพื้นที่จะมีญาติมีเพื่อน
และรู้จักเส้นทางของการหลบหนีเป็นอย่างดีนะครับ
เลี่ยกันจากการที่ไปเจอรถคันนี้ มีชาวบ้านแจ้งบอกว่าเนี่ยเห็นผู้ต้องหาสามคนนี้เข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งปลูกอยู่ที่กลางสวนปามก็เข้าไปตรวจสอบห่างจากจุดที่เจอรถเนี่ยประมาณหนึ่งกิโล
มีร่องรอยของการบรื้อค้นไปเจอสิวเจอค้อนบนพื้นของบ้าน
คาดว่าผู้ต้องหาพยายามเอาสิ่วเอาค้อนเนี่ยมาสกัดโซ่ตรวนออกเพื่อจะหลบหนีได้อย่างสะดวกแต่สกัดไม่ได้สุดท้ายก็หนีไปก่อนเพราะกลัวการจับกลุ่มทั้งๆที่ยังมีโซ่ตรวนอยู่นะครับ
จากการตรวจสอบภาพในกล้องวงจรปิดก็ยอมรับนะครับว่า
เจ้าหน้าที่ยังมีข้อบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่
ขณะควบคุมที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด
โดยปัญหาที่เกิดขึ้นจะไม่กล่าวโทษว่าใครผิดพลาดของหน่วยงานใด
เพราะว่าทุกฝ่ายตอนนี้กำลังร่วมมือกันในการติดตามจับกลุ่มตัวทั้งสามคน
แล้วก็เตรียมตั้งคณะกรรมการสอบกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนความคืบหน้าในคืนที่ผ่านมาที่กองอำนวยการที่ทำการบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสอง ในตำบลตะโกนะคะ
ก็มีการวางแผนไล่ล่าผู้ต้องหาทั้งสามคนที่คาดว่ายังกบดานอยู่ในป่าบนภูเขา
นายสมพรปัดฉิมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรบอกว่า
ด้านพลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรก็บอกด้วยว่า
เจ้าหน้าที่มั่นใจนะคะว่าผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยยังคงอยู่ในพื้นที่ยังไม่ได้ออกไปไหน
แต่ช่วงกลางคืนก็จะไม่สามารถเข้าค้นหาได้เพราะว่าอาจจะเกิดอันตราย
เช้าวันนี้ฟ้าสางแล้วก็มีการเดินปูพรมเข้าค้นหาอีกครั้งและจะมีเฮลิคอปเตอร์บินตรวจค้นหาด้วย
พลตำรวจตรีสหรัฐบอกอีกด้วยนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยพบโทรศัพท์มือถือของเจ้าหน้าที่เรือนจำที่วางไว้ในรถหายไป
ว่าผู้ต้องหาคงนำไปด้วย แต่พอทดลองโทรไปที่เบอร์นั้นแล้วเนี่ยปรากฏว่าปิดเครื่องไปแล้ว
ซึ่งถ้าหากว่าเครื่องถูกเปิดเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่ก็จะสามารถรู้พิกัดได้ในทันที ใช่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
คนคอยให้ซิกคนคอยปล่อยหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบ
เป็นความบกพร่องที่เกิดขึ้นจริงแต่ว่าต้องดูว่าใครเป็นคนบกพร่อง

ว่าสุดท้ายอาจจะมีการลงโทษคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ